ไปดูที่จังหวัดตากกันหน่อยค่ะที่นั่นชาวบ้านเขาออกมาก่อม็อบประท้วงท่าที่ท่าทรายนะคะ
เขาบอกว่าเกือบจะปะทะกันเลยด้วยซึ่งทหารตำรวจรองผู้ว่าเนี่ยต้องลงไปหย่าศึกด้วยตัวเองเลยนะคะ
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยว่าตกลงแล้วต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงจะแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้าง
ที่บริเวณท่าทรายกระวีลีลาในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ชาวบ้านหมู่ที่สามที่เขาเดือดร้อนจากการประกอบการดูดทรายเนี่ยนะ
เขารวมตัวกันเนี่ยมาชูป้ายเลย
คัดค้านการต่อสัญญาสัมปทานท่าทราย
รวมตัวกันชูป้ายแล้วก็ออกมาประท้วงบอกว่า
ช่วยย้ายท่าทรายออกจากหมู่บ้านได้ไหม
ชาวบ้านกว่าห้าสิบคนเดือดร้อนออกมาเรียกร้อง
อยากให้ฝ่ายผู้ประกอบการเนี่ยจัดการแก้ไขหรือออกไปเลยก็ได้
ซึ่งฝ่ายผู้ประกอบการเนี่ยพอถูกมาประท้วงแบบนั้น
เขาก็ออกมาตอนแรกก็ตั้งใจออกมาเจรจานั่นแหละ

แต่คุยกันไปคุยกันมาค่ะอารมณ์มันก็เริ่มมาเนอะ
เลยกลายเป็นการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงเกือบจะปะทะกันอยู่แล้วค่ะ
ดีที่ทหารกับตำรวจที่เขารู้เรื่องเนี่ยเขาก็รีบมาเฝ้าสังเกตการณ์
ก็รีบเสนอตัวเข้าไปเลย
เพื่ออย่าศึกป้องกันเหตุบานปลายป้องกันการปะทะ
นางแสงวันจองโป่ชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่า
หลังจากที่มีการดูดทรายนะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมาก
ทุกวันนี้เนี่ยตักน้ำกินในบ่อไม่ได้เลยนะต้องซื้อกินอย่างเดียว
ฝุ่นละอองจำนวนมากก็ปลิวเข้าบ้าน
ดูดทรายจนน้ำในแม่น้ำเมยเปลี่ยนทิศอีก
เพราะฉะนั้นช่วยเอาท่าทรายออกไปจากหมู่บ้านได้ไหม
เห็นแก่ลูกแก่หลานเห็นแก่อนาคตของหมู่บ้านกันบ้าง

ทีนี้ทางฝั่งของนางจุธาทิพย์ศรีเทียน

ในฐานะผู้ประกอบการเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะ
เขาก็พยายามแก้ปัญหานี้มาอยู่ตลอด
ฝุ่นก็หารถน้ำมาฉีดพ่นลดฝุ่นวันละสามเวลาแล้ว
มีการนำแลนมากันกั้นทรายไม่ให้ปลิวไปที่บ้านของชาวบ้าน
ทำกองทรายให้ต่ำลงลมมาก็จะได้ไม่ปลิว
ยืนยันด้วยว่าการดูดทรายไม่ได้ทำให้บ่อน้ำแห้ง

ส่วนจะมาเรียกร้องบอกให้เขาเลิกกิจการหรือย้ายออกไปเนี่ย
อยู่บอกวันนี้ให้ทำพรุ่งนี้มันคงจะเป็นไปไม่ได้
ให้ย้ายเลยเนี่ยมันต้องใช้เวลา

ลงพื้นที่ด้วยมาพิสูจน์ทราบเรื่องที่ร้องเรียน
แล้วก็ไปเดินตรวจสอบรอบบริเวณเลย
ให้ผู้ที่ร้องเรียนไปชี้จุดเลยว่าตรงไหนที่มันเกิดความเดือดร้อนอะไร
ดูดยังไงทำไมบ่อแห้งปลิวเข้าบ้านตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ตรวจสอบให้ละเอียดเบื้องต้นก็ได้ทราบข้อเท็จจริงบางอย่างแล้วนะคะ

ถึงจะสามารถตัดสินใจชี้ขาดได้ ตอนนี้ก็เลยทำเพียงแค่สั่ง